โอ้โห คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ เมื่อกี้ใหญ่ยักษ์อลังการสมกับ เป็นมหาเทพแห่งยักษ์จริงๆก็ คือท้าวเวสสุวรรณดังนั้นฮะเรื่องราวที่เราจะนำเสนอในช่วงนี้ก็คือช่วง ใช่ค่ะ อืม
เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย

เที่ยงตรงพอดีเราก็เลยเอาเรื่องเบามาฝากคุณผู้ชมนะ
ไปดูท้าเวสวรรณใหญ่ยักษ์จริง
ความสูงเท่ากับตึกเก้าชั้น
โอ้โห สูงมากนะสูงมาก
นี่อยู่ที่ไหนอย่างไรจะได้ตามไปกราบไปไหว้กันคุณผู้ชม
นี่เขาจัดพิธีในการนำเท้าเทพสุวรรณ
ที่ปั้นขึ้นมาความสูง ยี่สิบห้า เมตร เท่ากับตึก เก้า ชั้นเนี่ยนะฮะ
เอามาไว้บริเวณสถานที่ตั้งตรงนี้
สี่แยกส้มหล่นตัดถนนสายบุรพาพัฒน์
ทางเข้านิคมอุตสาหกรรมเอเชียตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองระยองครับ
ซึ่งทางสมาคมสายทานสะพานบุญเขาจัดทำขึ้น
เพื่อที่จะให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาได้มากราบมาไหว้นะฮะ
นี่เขาบอกว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยคุณ
มีกลายเป็นยักษ์ใบหน้าเป็นเทพฮะ
เพื่อแผ่บารมีปัดเป่าขจัดภัยไล่สิ่งอัปมงคล
โอ้โหคุณใหญ่มากนะค่อย ขน ขึ้นไปค่อยปั้นแล้วเอามาต่อกันแบบนี้ ใช่ ค่ะ
พอต่อกันเสร็จจนถึงเสียนของท่านนะคุณ
ก็อย่างที่บอกเท่ากับตึกเก้าชั้นความสูงยี่สิบห้าเมตร
ตัวเลขนี้มีความหมายหลายคนเอาไปตีเลข
และตัวเลขประทัดที่จุดทำพิธีเนี่ยนะฮะ
หางประทัดเป็นตัวเลขสี่สิบ
ส่วนเลขทะเบียนยกเครนรถเครนเลขสี่
คุณแค่กลับเลขตัวท้ายเองนะกลับหัวกลับหางเองนะ

นี่มหาเทพแห่งยักษ์จริงนะฮะ
เป็นมหาเทพแห่งความมั่งคั่ง
แต่ท่านจะให้ทรัพย์กับผู้ประพฤติดีนะ
อันนี้เดี๋ยวเอามาฝากคุณผู้ชมอันนี้ฟินจริงคุณเพราะใหญ่จริง

สี่แยกส้มหล่นที่ระยองเลยใช่ไหมคะ

โอ้โหทีนี้ไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้ว

ช่วงนี้หน้าฝนคุณดูสิดู

ฝนตกลงมาน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ
มันก็เยอะแล้วมันก็ไหลลงมาตามโขดหินสวยแบบนี้ค่ะ

น้ำตกกังหันเนี่ยนะคะอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะที่พิศนุโลก
แล้วก่อนหน้านี้นะเขาปิดให้บริการ๒เดือน
แต่ข่าวดีหลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชม
กรกฎาคมจะเปิดให้บริการ

ก็จะมีน้ำตกน้ำตกร่มกล้าวพาราดรน้ำตกห้วยขมุนน้อยด้วย

เพราะว่าหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเขาบอกว่า
ปิดอุทยานมาสองเดือน
ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติมันก็มีมากขึ้น

อันนี้พร้อมจะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ

แล้วเนี่ยเขาจะเปิดให้บริการไปจนถึงหน้าหนาวเลยคุณผู้ชม
ดังนั้นใครจะไปพิศนุโลกเนี่ยก็แวะไปเที่ยวได้นะคะ

อีกที่หนึ่งที่เราอยากให้ไปกันในช่วงฝนพร่ำแบบนี้ไป
นั่งอยู่ใต้กระท่อม ดูฝน ดูนี่ท้องทุ่งที่สีเขียวแบบนี้ แล้วที่ สำคัญนะ คุณจะฟินกับอะไรรู้ไหมฮะ ปลาเผาตัวใหญ่ โอ้ โหคุณ นี่จัดเซตมาเลยนะฮะ เป็น เซตปลาเผาแบบนี้ในราคาชุดละ สามร้อยห้าสิบ บาท อา ค่ะ อ๋อ อะไรคะ อุ๊ย ค่ะ
จะมีปลาช่อนเผาไซส์ใหญ่มาคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะมีขนมจีนมีส้มตำ
มีปูนานึ่งมีกุ้งฝอยนึ่งแล้วก็มีหอยนาด้วย
มีข้าวเหนียวอันชันสีม่วงด้วยคุณน่ากินขนาดไหนนะครับ
ปลาตัวโตแบบนี้ท่ามกลางบรรยากาศท้องทุ่งนะฮะ
และอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ข้าวกำลังออกต้น
ก็เป็นสีเขียวแล้วพอฝนตกลงมา
คุณก็กินไปสิปลาเผาแบบนี้เคล้าน้ำจิ้มรสเด็ด
แล้วเนื้อปลาน่ะมันจะหวานมากเลยนะ สดเลยคุณ
กินกับเครื่องเคียงไม่ว่าจะเป็นขนมจีนผักแบบนี้
แล้วก็ราดน้ำจิ้มอุ้ยฟินมากค่ะ ฟินมากเลยนะฮะ
ฮัมเพลงไปกินไปคำฮัมเพลงไปคำนึง
แล้วก็มองมองออกไปตามทุ่งฟินไหมฟิน
อกจากนี้ยังมีเมนูลาบปูป่นปูหมกฮวกก็มีนะ
ลูกออสเนี่ยนะหมกปลาซิลก็มีนะฮะนี่
ใครอยากไปต้องไปที่นี่เลยชื่อเขาดีนะสุขใจแลนด์
ริมถนนมะลิวันที่ฝั่งมุ่งหน้า
เข้าอำเภอบ้านฝางที่จังหวัดขอนแก่นให้เบอร์ไว้เลยฮะ
ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง
จากขอนแก่นค่ะตีรถกลับมาเลยมาที่ตรัง
ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปฟาร์มกวางค่ะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะคือในนั้นเขามีร้านอาหารด้วย
แล้วเจ้าของนะเขาเป็นทายาทที่จริงเขาจบวิศวะที่เมืองนอก

ขอเปิดเป็นฟาร์มกวางแล้วก็มีร้านอาหาร

ใช่ค่ะ ร้อยแปดสิบ ไร่ และกวางที่คุณผู้ชมเห็นคือกวางลูซ่า

เนี่ยแวะไปได้ในในฟาร์มนี้นะคะเขามีร้านอาหารเซอร์วีเดย์
นี่เพิ่งเปิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองคุณผู้ชม
แล้วไฮไลท์คือที่ร้านอาหารเขาก็มีพวกอาหาร

หรือว่าจะไปชิมเมนูอาหารที่มาจากเนื้อกวางเนี่ย

รังสรรคเมนูแบบสุดยอดมากค่ะ
จริงฟาร์มนี้เขาเลี้ยงกวางมาแบบเป็นยี่สิบกว่าปีแล้ว
จากไม่กี่ตัวจนตอนนี้มาเป็น สี่ร้อย ตัว

คนเขาไปศึกษาดูงานแล้วซื้อ
ซื้อไปทำธุรกิจต่อกำไรเป็นแสนต่อปีค่ะ

หมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า หก เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง นั่นเองนะครับ
วันนี้พาไปทั้งกินทั้งฟินทั้งเที่ยวกันหลายพื้นที่ทั่วไทยจริงนะคุณผู้ชมนะ
เรื่องราวดีแบบนี้เราก็นำมาฝากกันในข่าวเที่ยงไทยรัฐทุกวันนะครับ